ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่
ประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าได้มาร่วมน้อมถวายบังคม
ส่งพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมกฏเรียบร้อยแล้ว
หลายคนเดินมาที่ท้องสนามหลวง
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายภาพแสงสุดท้าย
ซึ่งก็เป็นแสงพระอาทิตย์ตกดินของวันนั้นนะคะ
โดยประชาชนก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
บันทึกภาพแสงสุดท้ายของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน
ซึ่งปรากฏเป็นสีสันสวยงามบนท้องฟ้า
ในวันที่ประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
พร้อมใจกันมาเฝ้าถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณถนนราชดำเนิน
เช่นเดียวกันกับนางสาวธวรรณรัฐจงมีสุข
และนางสาวจิติพักพงพันธ์พานี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าของโรงเรียนสาธิตจุฬาค่ะ
ทั้งสองคนเดินทางมาที่ท้องสนามหลวง
ทันทีที่คณะรัฐมนตรีได้ประกาศให้เมื่อวานนี้

โดยน้องทั้งสองคนนะคะเดินทางมาที่ถนนราชดำเนินตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
แล้วก็บอกเล่าให้ไทยรัฐทีวีฟังว่า
ทั้งสองคนตั้งใจเดินทางมาส่งพ่อเป็นครั้งสุดท้าย

ด้วยการเก็บขยะบริเวณถนนราชดำเนินด้วยค่ะ
ถ้าพ่อเห็นว่าคนเยอะ
พ่ออาจจะดีใจที่มีคนรักพ่อขนาดนี้
แต่ว่าหลังจากที่คนอื่นไปก็เหลือแต่ขยะเหลือแต่อะไรก็ไม่รู้
ที่แบบกองทิ้งไว้รอให้เทศกิจมาเก็บ
คือหนูไม่อยากให้คนไทยเป็นขยะ
แล้วสิ่งที่อยู่กับพื้นเขาเรียกว่าเศษพลาสติกค่ะ

ว่าเรามีในหลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก